พาไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะที่ลบบุรีถ้าเป็นเราเนี่ยก็คงเสียใจนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องมีการนำศพเนี่ยไปชนะสูตรใช่ไหมคะพอชนะสูตรศพเสร็จปุ๊บ
ท่านติดโควิดค่ะท่านติดโควิดสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือ
นำร่างท่านไปชาปนกิจศพ

ทางวัดก็เลยพาร่างของคุณตาไปวัดใกล้
เป็นวัดที่ทางครอบครัวคุณตาเนี่ยก็ไปทำบุญไปบริจาคที่วัดนี้
แต่ปรากฏว่าทางวัดปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะคะ

แบกร่างคุณตาไปอีกวัดหนึ่งค่ะ
วัดผู้น้อยบ้านหมี่ลบบุรี

ตอนที่คุณตามีชีวิตอยู่นะคะ
บริจาคทำบุญที่วัดตรงนั้นที่ถูกปฏิเสธ
แต่ตอนที่คุณตาเสียชีวิตปฏิเสธไม่ให้เผาศพ
สุดท้ายแล้วก็ต้องมาที่วัดภูน้อยนะคะ
เจ้าอาวาสใจดีทำพิธีทุกอย่างให้ฟรีเลยนะคะ
พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าคณะอำเภอ

แล้วอีกตำแหน่งควบด้วยรักษาการสับปะเรอ

จำได้ไหมที่แม่ชีเสียชีวิตท่านนี่แหละค่ะทำพิธีให้ ทำเองจัดเองนักเลงพอ วันก่อนไหม ทำเองจัดเองนักเลงพอ
มองไม่ออกเลยฮะรูปไหนเจ้าวาดรูปไหนพระรูปไหนเนร
ไม่ออกเลยนี่มีทั้งพระลูกวัดนะคะแล้วก็เนรมาช่วยกันนี่ค่ะนี่ญาตินะคะ
คุณผู้ชมพอมาถึงที่วัดปุ๊บนำขึ้นเมนเผาเลยนะคะ
คือศพที่ติดโควิดเนี่ยไม่ให้จัดพิธีสวดไง ใช่ไหมคะก็ต้องเผาเลยนะคะ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยท่านเจ้าอาวาสยังบอกด้วยว่าที่วัดเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมีสับปะเหร่อนะไม่ใช่ไม่มี
แต่ว่าท่านต้องเป็นรักษาการคือทำพิธีแทนสับปะเลอเอง
เพราะสับปะเลอที่อยู่กับวัดมานานเนี่ยก็หนีหนีไปทำอาชีพอื่น

ทีนี้ตัวหลวงพ่อเองก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
แต่เพราะเอิญว่าที่หลวงพ่อทำเป็นเนี่ยเพราะโยมปู่โยมพ่อเคยเป็นสับปะเรอมาก่อน
แล้วเมื่อก่อนตอนที่หลวงพ่อยังไม่ได้บวชคือหลวงพ่อก็ไปช่วยงานไง

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อไม่กลัวนะโควิดเนี่ยเพราะมีการป้องกันอย่างรัฐกลุ่ม
ศพที่บรรจุมาจากโรงพยาบาลก็มีการฆ่าเชื้อมาแล้ว
ขึ้นรถลงรถกู้ภัยเขาก็กระชากฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะคะ
เสียชีวิตสามารถนำมาประกอบพิธีที่วัดผู้น้อยได้นะคะ
ดีดำเนินการให้ตามขั้นตอนประเพณีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
สำหรับวัดผู้น้อยแห่งนี้เป็นต้นตำรับเรื่องของที่มาสติ๊กเกอร์
แล้วก็เครื่องรางของขังก็คือเศรษฐีเรือทองจำได้ไหม
สติ๊กเกอร์ที่เขาติดกันใช่ค่ะ
อนุโมทนาสาธุหลวงพ่อด้วยนะคะ ใช่ครับ